อีกหนึ่งเรื่องค่ะพาคุณผู้ชมไปดูไกด์ที่พิทักษ์สิทธิ
แล้วก็พิทักษ์ประเทศไทยของเรานะคะ
เขาไปเตือนชาวจีนซึ่งก็เป็นลูกทัวร์ของเขานี่แหละ
บอกว่าไม่ให้นำท่อนไม้ออกจากทะเลค่ะ
给他解释都不听，然后后来我告诉他，我说。
我说我说无论如何你就让他把这块木头带走，他今天不带都不行，等送飞机。
เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าชื่นชม เป็นไกด์ชาวจีนที่ก็พิทักษ์สิทธิ์
ของประเทศไทยที่ไปว่าลูกทัวร์ชาวจีนของตัวเองนะคะ
เป็นคลิปวิดีโอความในใจของหัวหน้าไกด์ชาวจีนบินบินจีค่ะ
หลังจากที่ลูกทัวร์คนจีนสองคนเนี่ยพยายามจะหยิบเอาขอนไม้อันหนึ่ง
อยู่บริเวณชายหาดแห่งหนึ่งของประเทศไทยกลับไปยังประเทศจีน
เห็นแบบนี้ไกด์ชาวจีนรายนี้ก็เลยเข้าไปตักเตือนพร้อมกับบอกกล่าวทุกอย่าง
บอกว่าทุกอย่างบนชายหาดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรายกรวดก้อนหิน
ห้ามเก็บกลับบ้านเพราะมันผิดกฎหมายไทย
พยายามจะเถียงกลับบอกว่าเดินทางมามากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกแล้ว
ทำแบบนี้ในประเทศอื่นไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร
ทัวร์ได้ยินแบบนั้นก็เลยท้าทายกลับค่ะ
บอกว่าให้ลูกทัวร์ทั้งสองคนนำท่อนไม้กลับไปด้วยเลย
ถ้าคิดว่าตัวเองสามารถนำท่อนไม้นี้ผ่านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้
แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะคะว่าไม่เข้าใจคนจีนแบบนี้
ทำไมถึงมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ ขายหน้าประเทศหมด

ลูกทัวร์ทั้งสองก็ยอมล่าถอยปล่อยท่อนไม้ไว้บนชายหาดที่เดิมนะคะ
คลิปนี้หลังจากถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์
กระแสชื่นชมไกด์รายนี้ก็มีมากค่ะ
ยอดวิวเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง แชร์ไปกว่า ห้าพันหกร้อย ครั้ง
โดยก็มีคนไทยเข้าไปขอบคุณไกด์ที่ไม่เพิกเฉยต่อพฤติกรรมของลูกทัวร์
แล้วก็ช่วยให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับนักท่องเที่ยวรายอื่นๆนะคะ
ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นหินดินทรายล้วนไม่สามารถนำออกนอกประเทศไทย

ขณะที่ชาวจีนด้วยกันก็เข้ามาชื่นชมเหมือนกันนะคะ
ไกด์รายนี้กล้าที่จะตักเตือนลูกทัวร์
พร้อมกับบอกว่าผมนี่อยากจะให้ร้อยไลค์กับพี่สาวมากเลยครับ
อืม อืม ค่ะ นะคะ